แปดสิบ ร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเลยเอาหนึ่งร้อย ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง โอ้โห โอ้ยังมีอีก แปดสิบห้าแล้ว ขึ้นไปอีกเหรอ เนี่ย ทีม น้ำเงิน วันนี้ แขกผู้มีเกียรติพึงพอใจพวกคุณ แค่ได้ เก้าสิบ
ก็คือร้อยละแปดสิบห้า สีน้ำเงินครับคุณได้คะแนนนำทีมสีแดงไปแล้ว
ดังนั้นพวกคุณคือทีมผู้ชนะในวันนี้นะครับ
ทีมน้ำเงิน ทีมน้ำเงินชนะแล้ว

พวกคุณทั้งสี่คนสามารถไปต่อได้

ถ้างั้นพวกเราไปในรอบต่อไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับ
ไปแล้วกับการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นของเมื่อคืนวาน

ได้รับชัยชนะจากการต่อสู้กับคู่แข่ง พวก
เขาไม่เพียงแต่เข้ารอบต่อไปอย่างสบาย

รับชมการแสดงแบบพิเศษ
สตาร์เชฟทั้งสี่ท่านน่าเสียดายมากครับ

ออกมาได้น้อยกว่าของทีมสีน้ำเงิน
ดังนั้นครับ วันนี้พวกคุณทั้งสี่

การแข่งขันในรอบนี้ในพวกคุณทั้งสี่คน
จะต้องมีสองคนที่ต้องถูกคัดออกไป

มีสองคนผมรู้สึกว่ามันเลือกยากมากเลย

ยังคงรู้เมื่ออยู่ที่นี่ผมอยากจะเตือนอะไรคุณเอาไว้สักหน่อย

คิดไม่ถึงพอถึงตาฉันต้องแทนสองคน

จะต้องมาเจอกับความท้าทายนั่นก็คือ
ขนมปังฝรั่งเศสบาเก็ต สตาร์เชฟทั้ง สี่ ท่านเวลา
แข่งทั้งหมดคือหนึ่งชั่วโมงครับตอน

ผู้ชนะสองคนจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป
และที่เหลือสองคนจะต้องตกรอบ

พวกเราควรจะยึดตู้เย็นมาให้พวกนั้นหยิบนะเนี่ย
ใช่ นี่กลับไปเถอะไม่มีละ
มาหยิบนมเปรี้ยวดื่ม เถอะ อะไร อะ อร่อย นะจะบอก ให้ เร็วหน่อยได้ไหม ชักช้าจังเลย อะ

ทั้งสองท่านครับไก่โปรตุเกสนี่พวกคุณเคยทานกันใช่ไหมครับ
คนที่เคยมามาเก๊าทุกคนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าไม่ประทับใจ

กับอาหารชนิดนี้ ยิ่งทำจะยิ่งเหมือนกับออกไปทางข้าวกะหรี่พวกนั้น
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ตัวผมเริ่มใจแป้วแล้ว ใจเริ่มจะแป้วแล้ว
ฉันก็ไปไคหนานโชคดีมาตลอดเลยค่ะ ผ่านปากเหวมาแทบทุกครั้ง
ฉันรู้สึกว่าทางที่ดีควรจะเอาพวกเราออกไป รวมถึงเฮ่อจินเสียงด้วย
ครั้งก่อนเฮอจินสิงทำได้ดีมากเลย ฉันยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนที่ทำอาหารได้ดีมาก
แม้ปกติผมจะเป็นคนพูดน้อย แต่ว่าในที่สุด พวกเขาก็ค้นพบว่าผม
เป็นคนที่ตั้งใจทำอาหารขนาดเนี้ย ดังนั้นผมรู้สึกว่า
ผมช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆ ผมจะทำให้จูตันรู้ซึ้ง โทษทีนะ
ตอนนี้เวลาผ่านไป สามสิบห้า นาทีแล้วนะครับ มีเวลาอีก ยี่สิบห้า นาที
ไก่โปรตุเกสวันนี้จุดที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำซอสครับ

ของผมอันนี้นี่มันทำไมไม่ข้นสักที

วันนี้ดูไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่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

ผมชอบมากเลยทีเดียวครับ
หลังจากที่ใช้มือลองจิ้มไปชิมนิดหน่อย

สตาร์เชฟทั้งสี่ท่าน หก นาทีสุดท้ายแล้ว
นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของพวกคุณกันแล้ว
นำไก่โปรตุเกสไปวางในตู้อบ

ไข่นาน
คุณยังไม่ได้เอาไก่ไปใส่ในตู้อบนะครับ

เพราะว่าฉันชอบกินขนมปังนี้มาก
วันนี้สับกระเทียมบนแผ่นไม้กัน รู้สึกว่าวันนี้ฉันเอาแต่หั่นกระเทียมนะเนี่ย
ทุกท่านครับ สิบวินาทีสุดท้าย
สิบ เก้า แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ลำดับต่อไปผมขอเชิญคุณเฮ่อจินเสียง

งั้นผมขอชิมดูก่อน

ครับ ต่อไปขอเชิญปายไข่นานยกอาหารของคุณมาด้วยนะครับ

เลย เออ

ผมรู้สึกว่าอาหารจานนี้ของคุณมันน่าสนใจมาก

อ่า เฮ้ยคุณจะทำ งั้น เดี๋ยวมัน ก็หก หมดโอ้โห มัน อะไร จะขนาดนี้เนี่ย
ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ยที่สามารถยกระดับไก่โปรตุเกสไปได้สูงมาก

เป็นไงครับ ดีไหม
ผมรู้สึกว่าอาหารจานนี้รสชาติตอนที่กินเข้าไป

แต่ว่ามันผ่านขั้นตอนที่มากมายหลากหลายทับจนจม

ดังนั้นปัญหาก็คือเกิดขึ้นจากแป้ง

อย่างน้อยตอนนี้คุณก็คือมือฉาบปูนซีเมนต์ที่สามารถทำอาหารได้นะครับ โอ้โหโอ้โห

ลำดับต่อไปขอเชิญคุณหยางก้งหรู

สำหรับรสชาติลักษณะของน้ำอะไรก็ทำได้ดีครับ

สำหรับคนที่ไม่เคยทำไก่โปรตุเกสมาก่อน

ตอนทำอาหารจานนี้สิ่งที่ยากที่สุดอยู่ตรง
เพราะว่าฉันไม่รู้ว่ารสชาติที่แท้จริงของมันเป็นยังไงนะคะ
เข้มข้นมาก เพราะว่ามีอาหารบางอย่าง อย่างเช่น อาหารไทยก็มีรสชาติ

แต่ผมคิดว่ามันเป็นไก่กะหรี่
มันคือไก่กะหรี่ที่รสชาติยอดมาก

เอาละครับ ขอบคุณมากนะครับ

ก่อนที่ผมจะประกาศว่าใครอยู่หรือใครจะไป
พวกเราขอเชิญเพื่อนๆของคุณทั้งสี่คน
พวกเขาอยู่ในเวนิสจนผ่านค่ำคืนที่งดงามกันแล้ว
เมาเรือจนอ้วกแล้วเหรอ ครับ Star Chef ทั้ง แปด ท่าน วันนี้จะมีผู้ต้องออกจาก Star Chef ทั้งหมด สอง ท่าน หยางกงหรู ขอเชิญ ร้องเพลงร้องแบบเพราะมากเลย
คุณกลับไปที่หน้าเตาของตัวเอง ฮะ กลับหน้าเตา งั้นเธอไม่เกี่ยวอีกแล้วใช่ไหม ที่หน้าเตาของ

มีกล่องปริศนาวางอยู่ และท้ายที่สุดในกล่องปริศนานั้นจะมีผ้ากันเปื้อนขาวอันทรงเกียรติหรือไม่
ถ้าหากมี ยินดีกับคุณด้วยแสดงว่าคุณมาแทนสำเร็จแล้ว
แต่ถ้าไม่ก็ต้องขอโทษด้วย คุณกลับหลังแล้วเลี้ยวขวาโบกรถออกไปเลยครับ

ชะตาของคุณอยู่ในกล่องปริศนานั้นแล้วนะ
ที่จริงฉันหวังว่าจะได้อยู่ต่อไปนะคะ
ดังนั้นเอาแต่คิดว่าจะต้องมีผ้ากันเปื้อนขาวให้ได้สิ

ด้วย คุณเป็นตัวแทนทำสำเร็จ
ตอนนี้คุณสามารถถอดผ้ากันเปื้อนดำออกจากตัวคุณได้แล้วอ่าฮะ
เปลี่ยนเป็นผ้ากันเปื้อนสีขาวแทนนะครับ

ยางกงหรู ในที่สุดคุณก็เป็นตัวแทนทำสำเร็จ
นี่หมายความว่าเคอร์จินเสียง จูตัน ฝ่ายไข่หนาน
ผู้ที่จะได้อยู่ต่อไปในวันนี้ก็คือ

จูตัน ไปไข่หนาน
เพื่อนๆของคุณและพวกเราต้องบอกลากันแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามก็ต้องมีสองคนที่ต้องออกไป
ในใจก็มีทั้งทุกข์แล้วก็สุขปนกันไปค่ะ
พวกเราได้สร้างความรู้สึกที่ดีต่อกัน
เมื่อตอนที่ความรู้สึกพวกนี้ถูกตัดออกไปคุณรู้ไหมมันมันทนไม่ไหวเลยล่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย บายบ๊าย บาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ